คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยต้องบอกว่าโอ้คลิปมันเป็นไวรัลไปแล้ว
พี่ปอคะเรื่องราวของตำรวจโอ้ยตอนนี้ดังอีกแล้ว
มาดังอีกแล้วไม่ใช่เรื่องดีซะด้วยล่ะค่ะจะใช้คำว่าหนีเสือปะจระเข้ก็ไม่ป่าน
เพราะว่ามีคลิปวัยรุ่นเนี่ยถูกตำรวจเนี่ยทำร้ายใช้เท้าถีบหัวกระทืบซ้ำ
ในขณะที่กลุ่มวัยรุ่นสามคนต้องการความช่วยเหลือลองไปดูคลิปอีกทีค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมดูภาพดูแบบนี้เลยตำรวจจริง
วัยรุ่นสามคนนั้นน่ะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา ชื่อตามนั้นเลยค่ะ
มีในไอซ์ในบีมในก้าวขี่จักรยานยนต์ซ้อนกันมา
แล้วคือมาตะโกนโบกมือเรียกเจ้าหน้าที่ช่วยผมด้วย
ผมโดนคู่อริมันไล่ทำร้ายมาปะโถนึกว่าจะได้รับความช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจอดรถเปิดประตูลงมาบอกให้นั่งลงนอนหมอบลงไปตรงนั้น
ค้นตามตัวตามร่างกายแถมใช้เท้าถีบใช้เท้าเตะนะอะ
นี่แหละค่ะภาพมันก็ถูกเป็นกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับไปได้ชัดเจนหมดเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
Return Part สามเขาโพสต์เอาไว้ เหตุการณ์เกิดสักตีหนึ่งครึ่งของวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ
หน้าหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่ถนนบรมราชชนนี
ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมอย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังเลยค่ะ
จนสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปค้นตัว
ดันไปเจอแล้วค่ะเพราะว่ามีหนึ่งในวัยรุ่นมีอาวุธปืน
ก็เลยมีการแจ้งข้อหากับนายบีมนะอายุยี่สิบปีค่ะ
ที่มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองและพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาต เพราะไปเจอของกลาง
มีอาวุธปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกกระสุนปืนเบอร์สิบสองอีกสองนัด
แต่แน่นอนว่าพอคลิปมันถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยทีเดียว
ว่าวัยรุ่นมาขอความช่วยเหลือไม่มีท่าทีขัดขืนทำไมตำรวจต้องทำถึงขนาดนี้
ทีนี้ไปทางด้านของกลุ่มวัยรุ่นในคลิปบ้างค่ะ เรารู้แล้วนะคะ
อย่างที่เห็นเราใส่ชื่อไว้ให้แล้ว ในไอซ์เขาเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
ที่มาขอความช่วยเหลือนั่นแหละค่ะเนี่ยตอนมาถึงตรงนี้
ส่วนในบีมนั่งตรงกลางในก้าวนั่งหลังสุด
ในบีมเนี่ยตอนนี้พักรักษาตัวอยู่นะยังไม่ได้ให้ข้อมูลกับเราค่ะ
แต่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรามีโอกาสได้พูดคุยสอบถามกับตัวนายไอซ์และนายก้าว
เขาเล่าแบบนี้ว่าโอ้พาในบีมเนี่ยจะไปหาแฟนสาว

ไปเจอวัยรุ่นอยู่กลุ่มนึงเอ้าไปถูกดักรออยู่ใต้สะพาน
ขี่แซงมากลายเป็นวัยรุ่นเป็นสิบ
ขี่ไล่ตามมาทำร้ายพวกเขา
ควักมีดมาฟันกลุ่มของพวกเขาจนบาดเจ็บ
รีบหนีตายออกมาขอความช่วยเหลือแล้วมาเจอตำรวจ
ไม่คิดว่าจะมาถูกทำร้ายและโดนซ้อมหนักอีก
ถึงขั้นกระอักเลือดที่โรงพักกันเลยนะ
เขาบอกแบบนี้แล้วพากันไปฟื้นที่โรงพยาบาล
พอพยาบาลถามตำรวจอ้างว่า
อันนี้ตามคำบอกเล่าของตัวเพื่อน

ตัวเขาเองเสพยาและถูกซ้อมทำร้ายร่างกายมาอยู่แล้ว
มขู่กับเขาบ่อยพูดดีไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนอีก

พอกลับบ้านอาการสุดหนักหายใจไม่ออกเจ็บไปทั่วตัว
แอดมิตรที่โรงพยาบาลนครปฐมนานสองสัปดาห์กว่าจะหาย
แต่ตำรวจที่ซ้อมเขาไม่เคยติดต่อมาขอโทษ
เจ้าตัวยืนยันเอาเรื่องให้ถึงที่สุดฟังค่ะ ที่ผมทำอย่างเงี้ยให้บอกผมโดนแทงผมโดนแทง
ยกมือแล้วค้นตัวพวกผมเลยครับ ถกเสื้อขึ้นก่อนแล้วแบบจะแบบค้นตัวอาวุธตอนแรกไม่เจอใช่ไหมครับ แล้วทีนี้พอมาแบบว่าเขาแล้วเขาก็ซ้อมพวกผมอะไม่รู้ว่าซ้อมเรื่องอะไรอะ
แล้วแบบผมจะหยิบเขาก็เตะน้าผมอะผมบอกพี่ผมมาขอความช่วยเหลือนะพี่ทำไม

นี่ค่ะหลังจากที่เป็นข่าวประมาณวันเดียว
เนี่ยนะพันตำรวจเอกพงศักดิ์ชูดากรักษาราชการ
แทนผู้บังคับการตำรวจภูทรนครปฐม
สั่งย้ายแล้วค่ะตำรวจสองนายในคลิปนะคะ

คือร้อยตำรวจเอกชัยพฤษโคตรสำรานรองสารวัตรป้องกันปรับปรามสพสามพราน
และสิบตำรวจตรีพนาดรช่างเขียนผู้บังคับหมู่
ทำหน้าที่ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามสพสามพราน
ปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิมจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
และแน่นอนว่าค่ะมีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงด้วย
พลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยบอกว่า
ถ้าผลการสอบสวนพบว่าการกระทำของตำรวจสองนายผิดจริง
จะมีการดำเนินการทั้งวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาดไม่มีละเว้นแน่นอนนะคะ

ภาพชัดมากเราก็อยากได้รับการชี้แจงนะคะจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะทั้งสองนายนั้นนะ